ไปชมความสวยงามของวิหารไม้สักนะคะที่ผสมผสานระหว่างไทยล้านนาพม่า
ลังการงานสร้างขนาดไหนที่นี่คือวัดนันตารามตะมนตหยวด
อำเภอเชียงคำจังหวัดพยาวค่ะเป็นวัดที่สร้างด้วยศิลปะแบบไทยล้านนาพม่า
ตัววัดสร้างจากไม้สักทั้งหลังค่ะแล้วก็ยังมีการตกแต่งลวดลายในส่วนต่าง
อย่างสวยงามเลยนะคะ สวย มากหลังคาของวัดเนี่ยถือว่าเป็นจุดเด่นเลยโอ้โหดูดูมุมนี้สิ
เพราะว่าจะมีลักษณะเหมือนเป็นหลายชั้นลดหลั่นกันไปแต่ละชั้นก็สวยงามเป็นเอกลักษณ์
ด้วยสีของกระเบื้องมุงหลังคาที่มันมีความสวยงามโดดเด่นนะคะแล้วก็สีของไม้ภายในตัวโบสถ์ก็จะเป็นสีเข้มๆแบบที่คุณผู้ชมเห็นนี่แหละ
มันก็เลยทำให้ดูวัดแห่งนี้มีมนต์ขลังดูศักดิ์สิทธิ์มากขึ้นพอเข้าไปก็จะสัมผัสได้ถึงความเย็นแล้วก็ความสงบนะคะ
ส่วนด้านในของอุโบสถก็จะมีพระประธานเป็นพระพุทธรูปปางมารวิชัยแกะสลักจากไม้สักทองลงรักปิดทอง
ทรงเครื่องแบบไทยใหญ่ประดิษฐานบนฐานไม้ที่ฉลุลวดลายเอาไว้อย่างสวยงามนะคะ เอาให้ดูบรรยากาศโดยรอบแล้วโอ้โหงดงามจริงๆ
พระอธิการสันติธรรมชยธรรมโมเจ้าอาวาสวัดก็บอกว่าใช้เวลาในการก่อสร้างและปฏิสังขรณ์นานกว่าสิบปีนะคะ
ปัจจุบันอายุกว่าร้อยปีแล้วค่ะได้รับความสนใจจากนักท่องเที่ยวชาวไทยชาวต่างชาติมาถ่ายรูปมาสักการะกันเป็นอย่างมากเลยทีเดียวนะคะ
โดยภายในวัดแห่งนี้ค่ะใครที่จะมาเที่ยวก็จะมีมะคุเทศตัวน้อย หกเจ็ด คนคอยให้คำแนะนำให้ความรู้แนะนำสถานที่ท่องเที่ยวแห่งนี้ก็ถือว่าสร้างความประทับใจมากๆเลยนะคะ
คุณผู้ชมสามารถไปชื่นชมความงดงามได้ด้วยตัวเองนะคะอยู่ที่จังหวัดพะเยาตำบลหยวนอำเภอเชียงคำค่ะ
นี่แหละครับโอ้เป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่น่าไปท่องเที่ยวนะ